คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าคดีนี้กันหน่อยนะคะ
กรณีที่พ่อกับลูกชายสองคนเนี่ยค่ะ
เคลียร์ปัญหากับคู่อริคาดว่าเป็นปัญหาเรื่องของผู้หญิง

คือเสียชีวิตไปหนึ่งบาดเจ็บไปอีกสองคนนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนายจตุรงพิมพ์ประเสริฐอายุยี่สิบสองปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นทางเข้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่บางขุนเทียน
อันนี้คือภาพที่ตำรวจนำตัวพ่อลูกไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แต่ว่าลูกชายอีกคนนึงยังหนีอยู่นะคะ
อันนี้คือพ่อกับลูกชายที่โดนจับได้ค่ะ
พ่อชื่อว่านายบุญมามุกจันทร์อายุสี่สิบหกปี
ลูกที่โดนจับได้แล้วก็คือนายทรงกฎมุกจันทร์หรือในก๊อตอายุยี่สิบสองปี
แต่ว่าลูกอีกคนเนี่ยยังหลบหนีอยู่ที่ชื่อว่านายธนกรมุกจันทร์อายุยี่สิบสี่นะคะ
ตำรวจสนเทียนทะเลก็นำตัวนายบุญมากับนายทรงกฎไปทำแผน
ใส่เสื้อเกราะใส่หมวกกันน็อกไปแบบนี้ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยนะคะก็ป้องกันหากมีเหตุชุลมุนอะไรเกิดขึ้น
คือนายบุญมาเนี่ยค่ะนำตัวไปทำแผนจุดที่เอาปืนยิง
เป็นปืนลูกซองนะคะยิงใส่กลุ่มของผู้เสียชีวิต
นายบุญมาผู้เป็นพ่อเนี่ยบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ทางฝั่งผู้เสียชีวิตมาหาเรื่องก่อนเหมือนกับว่าจะเครื่องระเบิดใส่
แล้วก็เข้ามาทุบรถของเขา พอเห็นแบบนั้นก็เลยเอาปืนลูกซอง
ยิงสวนไปนัดหนึ่งแล้วก็ทิ้งปืนลูกซอง
ชักปืนสั้นอีกหนึ่งกระบอกออกมายิงช่วงยิงไม่ได้เล็งอะไรเลย
แต่เป็นลักษณะของการกราดยิงเพราะว่ากลุ่มผู้เสียชีวิต
ยังคงพยายามวิ่งเข้ามาทำร้ายแล้วก็มีการต่อยกัน
หลังจากนั้นก็ได้มีการขี่รถจักรยานยนต์หนีออกมา
อันนี้คือคำให้การของนายบุญมาผู้เป็นพ่อนะคะ
นายบุญมาบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าอยากจะขอโทษทางญาติ
ของผู้เสียชีวิตหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ เขาเอาระเบิดเฟี้ยงแล้วก็ กำลังเลี้ยวรถกลับ มอเตอร์ไซค์จอดอย่างนั้นน่ะครับ แล้วตอนยิงก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ครับผมรับปืนครับเขาเขาปืนลูกซองวาง แล้วก็ออกสู้ออกมาสู้ครับ ออกมาสู้ก็เขามาผมก็สู้ผมก็ยิงแบบยิง ก็เจอเจอกลุ่ม ตายแล้วนะ ไอ้คนนี้ตายแล้วครับ ไอ้คนนู้นก็ไล่ยิงเขาประดา
นี่นะคะคือคำให้การของนายบุญมาผู้เป็นพ่อ
ทีนี้ค่ะนายทรงกฎลูกชายนะคะตำรวจก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่หน้าบ้านของเขาเอง

ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะกลุ่มผู้เสียชีวิตเครื่องระเบิดใส่บ้าน
เขาก็เลยเดินออกมาหน้าบ้านมีปืนออกมาด้วยนะคะ
ก็เลยลั่นไก่ใส่กลุ่มผู้ก่อเหตุสองนัด
แล้วก็กลับเข้าไปในบ้านเพื่อบอกภรรยาที่กำลังท้องอยู่ว่าให้กลับไปนอนบ้านแม่
จากนั้นขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
นี่ค่ะก็ไปจับได้ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนทบุรี
เจ้าตัวยืนยันว่าช่วงที่ยิงใส่เนี่ยไม่ได้มีเจตนายิงให้เสียชีวิต
แต่เป็นการยิงเพื่อป้องกันตัวเพราะว่าถูกกลุ่มผู้เสียชีวิตมาหาเรื่องถึงหน้าบ้าน
สาเหตุที่มีปัญหากันเนี่ยค่ะนายทรงกฎบอกว่าไม่ขอเปิดเผยนะคะ
ฝั่งผู้ต้องหานี่เขาบอกว่าป้องกันตัวนะครับวันนี้ญาติของผู้ตายเนี่ยไปรับศพนะครับ
นำไปตั้งบำเพ็ญกุศลนะครับที่วัดสแกงามนะครับ
แม่เนี่ยบอกว่าลูกชายเป็นลูกคนที่สองจากพี่น้องสามคน
ยืนยันว่าลูกชายไม่ใช่คนใจร้อน
ขณะที่เวลามีเรื่องเนี่ยเพื่อนมีเรื่องลูกเนี่ยจะชอบไปด้วยนะ
ก็เลยเชื่อว่าลูกเนี่ยคงจะถูกทำร้ายโดยที่ไม่ได้มีเรื่อง
เป็นคนโดยตรงนะฮะแต่ว่าเป็นเพื่อนที่มีเรื่องนะครับ
ไม่ได้อยากได้อะไรหรอกอยากจะให้น้องไปสงบไม่อยากให้มาจองเวรกับใครทั้งนั้นอะอืม
ใช่ก็ให้ถึงที่สุดของเขาอะนะแต่วันนั้นคือไม่รู้ไม่รู้เลย
แต่ทุกทีจะรู้แล้วก็จะห้ามเขาว่าเอออะไรใจเย็นนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ไม่หรอกค่ะแต่คือเขาไม่เป็นคนใจร้อนแต่เขาเป็นคนเร็วอะ
คือว่าถ้าเพื่อนขอความช่วยเหลืออะไรเนี่ยเขาก็จะไปอย่างเร็วเลย
อยากให้เขาไปสบายสงบไม่ต้องคิดอะไรหรอก
แต่ทุกคนก็ต้องไปเหมือนกันหมดทุกคนอะเนาะเออ

ล่าสุดสนเทียนทะเลเนี่ยจับกลุ่มตัวนายธนกรที่หนีอยู่อีกคนหนึ่งได้แล้วนะครับ
แต่เขาปฏิเสธว่าตอนนั้นก็อยู่กับพ่อแล้วก็นายทรงกฎจริงนะพี่น้องเขาเนี่ยแต่ว่าเขาไม่ได้ยิง ก็ให้พ่อกับพี่ไปเลยนะครับส่วนตัวเองเนี่ยถูกแจ้งข้อหาเหมือนกันนะครับร่วมกันฆ่าผู้อื่นนะครับท่านผู้ชมครับ